ทางสมาคมนั้นก็จะมีการสอบถามด้วย
จากการประชุมวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ว่านิชโนนั้นต้องการเกมอุ่นเครื่อง

ก่อนที่จะพบกับเวียดนามในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกครับ ก็วางแผนกันเอาไว้แล้วนะครับว่าอยากให้มีเวลาเก็บตัวอย่างน้อย สิบ วันนะครับก่อนที่ไทยจะเจอกับเวียดนาม ก็คือหลังจากจบเกมไทยลีก
ที่ยี่สิบหกในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะ
มีเวลาเพียงพอในการเตรียมทีมช่วงแรก
ก่อนเจอเวียดนามวันที่ห้ากันยายน
นายพาทิตสุภพงศ์ครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้จะเปิดโอกาสให้โค้ช
ได้พูดคุยกับสโมสรว่าสามารถปล่อยนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมได้เลยหรือไม่
สโมสรเห็นด้วยก็จะให้โค้ชนั้นเป็นผู้กำหนดว่าต้องการที่จะมีเกมอุ่นเครื่องหรือไม่ด้วย
ก็ยอมรับว่าโอกาสที่จะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมอนาชาตินั้นเป็นไปได้ยาก
แล้วก็ทีมส่วนมากนะครับก็เตรียมที่จะเข้าแข่งขันตามโปรแกรมของตัวเองเช่นเดียวกันแน่นอน
อันนี้ทุกคนทราบกันดีก็อาจจะเป็นการอุ่นเครื่องภายในกับสโมสรหรือว่าวิธีการแบบไหนเนี่ย
ก็น่าสนใจเหมือนกันเชื่อว่านิชโนเองก็คงอยากจะลองทีมแล้วก็นักเตะที่ตัวเองนั้นคัดเลือกมาครับ
ส่วนนายกิตติศักดิ์จำปาทิพพงศ์หรือว่าบิ๊กโทนี่ได้แสดงความจำนงในการขอลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการทีมชาติไทย
โดยยื่นหนังสือละออกกับทางพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อย
โดยนายกิติศักดิ์ก็บอกนะครับว่าภาระทางธุรกิจส่วนตัวที่ต้องเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศ
อาจจะส่งผลต่อทีมชาติไทยก็ทำให้ตัดสินใจขอยุติบทบาทนะครับ
ส่วนความทรงจำที่ดีมากมายกับทีมชาติ เขานั้นจะเก็บไว้ในใจแล้วก็ขอโวยพรให้ทุกคนนั้น
แล้วก็ล่าสุดก็คือรายการฟุตบอลคิงส์ครับที่ผ่านมานี่แหละครับ
ก็เน้นย้ำกันอีกครั้งว่าบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในรอบคัดเลือกรอบสองของโซนเอเชีย
ทีมชาติไทยจะลงเตะทั้งแปดนัด
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดให้ชมนะครับทุกนัดเริ่มตั้งแต่นัดแรกห้ากันยายนนี้ที่จะเจอกับเวียดนาม
ไปจนถึงเกมสุดท้ายที่จะพบกับมาเลเซียในวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าครับ
นอกเหนือจากโปรแกรมบอลทีมชาติแล้วนะครับก็ยังมีโปรแกรมฟุตบอลโตต้าลีกครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายวันนี้บอกกันหน่อยนะครับมีเตะสี่คู่